หมายที่จังหวัดบุรีรำค่ะลุงหมายบอกเข็ดแล้วไม่ซื้อแล้วหวยใต้ดิน
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่า คือลุงหมายสุดท้ายเนี่ยค่ะ ครับ
เป็นคนที่ไปซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือที่เป็นภรรยาตำรวจเนี่ยนะคะ
หวยหกแสนกว่าบาทไม่ได้เงินแถมตัวเองต้องไปกู้เงินมาเลี้ยงฉลอง
กู้เงินมาติดกล้องวงจรปิดกลายเป็นเสียเงินตั้งหลายอย่าง
สุดท้ายเนี่ยค่ะลุงหมายเองก็ต้องไปจ่ายค่าปรับกับตำรวจนะคะ
แล้วตัวคุณนายที่เป็นภรรยาของตำรวจเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาเป็นเจ้ามือจริง
แต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือลุงหมายไม่เอาแล้วค่ะ ครับ
หมายบอกไม่ซื้อหวยใต้ดินแล้วค่ะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่าค่ะ
นายสมหมายพักดีอายุหกสิบเอ็ดนะคะนี่คือลุงหมายนะคะ

คือลุงหมายเนี่ยไปพบตำรวจเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปศาลไปเสียค่าปรับ
โดนแจ้งข้อหาเล่นการพนันสลากกินรวบสารจังหวัดบุรีรำ
ปรับลุงหมายพันห้าอืม
ลุงหมายบอกอะ ตั้งใจจะซื้อเลขท้าย หกเก้า หกเก้านะ
แปดใบ ไม่ซื้อแล้วหวยใต้ดินนี่ อุ้ยแปดใบเลยเหรอ
ได้มาแล้วลอตเตอรี่ บอกกลัวจะโดนโกงมันเจ็บใจ
นี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งลุงไม่ต้องกลัวเลย ใช่

คือก่อนที่จะมาที่อายการจังหวัดลุงหมายบอกว่า
ตำรวจให้ลุงมารับทราบข้อกล่าวหานะคะครับ
แล้วก็ถูกตั้งข้อหาเล่นการพนันสลากกินรวบนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวคุณนายเองเขาก็รับสารภาพแล้วแหละ

เก่าหาที่โรงพักสพเมือง
เขาบอกว่าให้มาฟ้องศาลครับ
มาฟ้องศาล ครับ คือส่งฟ้องศาล แล้วได้เจอคุณนายป๋องไหม
ยังไม่ได้เจอหน้าครับแต่ว่าจะมาพบกันที่ศาลครับ

แล้วเบื้องต้นรู้ไหมว่าทางเจ้าที่ตำรวจแจ้ง

ว่าเป็นเจ้าครับเจ้าเป็นเจ้า

ตกลงคุณนายป๋องนี่รับสารภาพว่าเป็นเจ้าใช่ไหม?
ครับผมเขาว่าอย่างนั้นนะอยู่ในสำนวนครับ
ลุงหมายผู้ซื้อโดนปรับพันห้า
คุณนายถูกสารบุรีรำสั่งปรับสองพัน
คุณนายยอมรับว่าเป็นเจ้ามือหวยจริง

คุณนายก็หลบนักข่าวไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
ตั้งแต่เป็นข่าวคุณนายยังไม่เคยปรากฏตัวให้สัมภาษณ์เลยนะคะ

หน้าศาลในเรื่องของการถูกปรับตามการแจ้งข้อหาตามขั้นตอน

แต่เรื่องที่ว่าพอรับเป็นเจ้ามือแล้วจะไปจ่ายเงินให้ลุงหมายอะไรหรือเปล่า

ส่วนเรื่องสามีของคุณนายเขาที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ตั้งกรรมการสอบกันอยู่นะฮะ ค่ะใช่ค่ะ